เบื่อมาก ขายอะไรไม่ได้เลย ขายได้แต่ข้าวสวย เพราะสวยเหมือนข้าว
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเรียกคุณผู้ชมไม่ได้
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ขอประธานอภัยนิดนึงนะคะช่วงนี้ขอขึ้นราคาข้าวถ้วยหน่อย
ขอขึ้นถ้วยละหนึ่งบาทนั้นนะเพราะว่าทุกอย่างมันแพงขึ้น
แต่จะบอกว่าช่วงนี้ออกไปตลาดง่ายสะดวกแต่ต้องมาตอนเช้าหน่อยนะคะ
แม้ว่าฝนจะลดลงแต่ช่วงบ่ายอาจจะมีโอกาสเกิดฝน
ช่วงนี้ฝนลดลงชัดเจนเพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
ไม่ว่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำร่องฝนลมฝนประจำฤดูที่เคยพัดผ่านมาทางด้านนี้
และมาจากทางด้านนู้นที่ทำให้เกิดฝนทั่วไทยช่วงนี้อ่อนกำลังลงหมดเลยค่ะ
ทั่วไทยฝนลดลงชัดเจนโดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยเกิดฝนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคอีสานและภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกตรงนี้ด้วยค่ะ
ช่วงนี้นะคะเช้าเนี่ยบางทีฟ้าจะเปิดฝนจะมาช่วงบ่ายแล้วก็ตกเบาเท่านั้นเอง
คลื่นทะเลอันดามันลดลงจากเมื่อวานอีกแล้วนะคะ
แต่ย้ำว่าถ้าเป็นจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
จุดที่น่าท่องเที่ยวมากกว่าทะเลอันดามันช่วงนี้ก็คือทะเลอ่าวไทย
เพราะว่าคลื่นอาจจะสูงไม่เกินหนึ่งเมตรค่ะ
สภาพอากาศเป็นแบบนี้เกษตรกรเขาจะปรับตัวเพื่อที่จะเตรียมรับมือยังไงนะ

เช้าเช้าอากาศเย็นแฮะมีหมอกตามหุบเขา
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่และมีลมด้วย
พื้นที่รุ่มต่ำระวังอันตรายจากฝนตกสะสม
เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนลดลงจากสี่ช่วงวันก่อน
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดนี้ทะเลคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งแต่ไม่มากค่ะ
ร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
พื้นที่รุ่มเสี่ยงเกิดปัญหาน้ำท่วมขัง
รอการระบายโดยเฉพาะช่วงเย็นนะคะ
กลับบ้านก็เตรียมรับมือด้วยค่ะ
ข้าวสารแพงขึ้น
แก๊สก็แพงขึ้น
รถที่ขนส่งเขาบอกว่าน้ำมันขึ้น
เขาก็เลยขอขึ้นราคากันหมด

ก็ต้องขึ้นราคาข้าวถ้วยไปด้วย
แต่ว่าหุงสวยเหมือนหน้านี่แหละค่ะ
ซื้อไปอิ่มอร่อยคุ้มแน่นอน
ยังหงุดหงิดอยู่อีกเหรอคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเต้นให้ดูจะได้หายหงุดหงิดค่ะ